มีอีกหนึ่งเรื่องที่คนก็พูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

เกี่ยวกับเพื่อนบ้านปากแจ๋วเหลือเกินจอดรถขวางหน้าบ้านเนี่ย

ที่ออกมาต่อล้อต่อเถียงกันเนี่ย
ในการที่นำรถของตัวเองเนี่ยไปจอดขวางหน้าบ้านผู้โพสต์
บรรดาลูกของคู่กรณีเนี่ยยังออกมาช่วยพ่อตัวเองเถียงด้วย
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก

ฮะ มันเป็นจิตสำนึกพื้น
ฐาน นะ ไม่ จิตสำนึกพื้นฐานนี่มัน ที่ส่วนรวมนะครับ ไม่ จริงๆ
แต่น้องไม่ได้มานะครับอยู่บ้าน แล้วที่นี่ของใครผมถามมันจอดขวางทางเข้าหน้าบ้านผมไหม
มันเป็นที่ส่วน รวม แล้วผม จะเข้าบ้านยังไง อ่า แล้วพี่ตอบผมไหม อะที่ของใครครับอ่าส่วนรวมน้องเข้ามาพอน้องนานๆมาน้องถ้าน้องมาน้องก็ค่อยมา เรียก พี่แล้วพี่ตอบแล้วน้องตอบได้ไหมว่านี่ที่ของใคร อ่าส่วนรวมงั้นก็แปลว่าพี่จอดได้ ที่ส่วนรวม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันคือ
แต่คำว่าที่ส่วนรวมแปลว่าใช้ร่วมกัน แปลว่าใช้ร่วมกัน ใช้ร่วมกัน
ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนใดคนหนึ่งใช้ได้แต่อีกคนใช้ไม่ได้ มันก็ไม่ส่วนรวมมาสิ อืม มันก็ไม่ส่วนรวมแล้ว อา ใช่ แต่หมายถึงว่าเขาเข้าออกไม่ได้ก็ไม่ได้นะอยู่ดี สมมติมาปิดทางเข้าออกบ้านเราเราก็ไม่ได้นะ คือไม่ได้ คือล่าสุดเนี่ยนายแอนดี้ผู้โพสต์เฟซบุ๊กดังกล่าวเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สาม ใช่ไง ถูก ไง อืม ใช่ ไงแบบ เป็นพี่มดอย่างเงี้ยทำไง
มีนาคม นะฮะ สองทุ่มถึงสามทุ่มเหรอทำไมมันสว่างขนาดนั้นนะ หลังจากที่ตนเองเนี่ยกลับเข้ามาบ้าน
ในหมู่บ้านซอยพญาสุเรนตรงคลองสามวาเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นช่วงเข้าบ้านผิดเวลาเล็กน้อยเพราะติดธุระ ปรากฏมีรถมาจอดขวางหน้าบ้านอะ
อืมตนจึงเขียนกระดาษว่าขอร้องเถอะกรุณาอย่าจอดรถหน้าบ้าน
ผมไม่อนุญาตเตือนครั้งที่หนึ่งจงเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น
พื้นฐานความเป็นมนุษย์ขอบคุณครับพร้อมกับถ่ายรูปเป็นหลักฐาน
แล้วก็นำไปวางไว้หน้ารถเพราะขนาดนั้นตนยังไม่ทราบเป็นรถของใคร
อืม ก่อนเข้าไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็กลับมาบ้านอีกหลัง
อุ้ย แรงอยู่นะ กลับกลับบ้านอีกหลังไป นี่
เตือนครั้งที่หนึ่งไปศึกษามาใหม่วงเล็บสมอง อืมชื่อสมองอะฮะ
ต่อ มาฮะ ก็พบ กระดาษโน้ตแปะที่ตู้ไปรษณีย์เขียนคำว่าแหม ตา ซื่อ
ถนนสาธารณะเตือนครั้งที่หนึ่งไปศึกษามาใหม่
นั่นแหละสมอง พร้อมลงชื่อคนแล้วก็เลขที่บ้าน ตนจึง
ไปพูดคุยนะฮะว่าก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนี่แหละ ครับ
ซึ่งตนก็ไม่รู้จักผู้ชายคนที่ออกมาคุยแต่รู้จักผู้หญิง
ที่เป็นคนในครอบครัวเขาอืมบ้านหลังเนี้ยตนเพิ่งซื้ออืม
เพิ่งซื้อมาไม่นานเนี่ยแหละ แล้วก็ประกาศขายเอาไว้ ค่ะ
โดยคู่กรณีเนี่ยก็นำรถไปจอดขวางป้ายโฆษณาขายบ้านของตัวเองนี่อย่างนี้

ตอนนี้ตนก็ได้ร้องเรียนไปยังนิติบุคคลแล้ว

นะแต่ถ้าจอดขวางอย่างนี้ก็ติดเบอร์โทรไว้หน่อย
ใช่คืออย่างที่บอกว่าจริงโอเคบางทีมันอาจจะมีเหตุที่แบบมันจำเป็นต้องจอดจริง
คุณก็เอาเบอร์โทรคุณเสียบเอาไว้บอกว่าเออมีอะไรติดต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวผมมาเลื่อนให้อะไรอย่างนี้
จริงแล้วตอนนี้กำลังจะขายบ้านก็กลายเป็นประเด็นสังคม
ก็ไม่มีความกังวลหรอกว่าจะขายไม่ออกเพราะคู่กรณีเนี่ยเป็นฝ่ายผิดอยู่แล้ว
หากใครจะมาซื้อก็ติดต่อยืนยันว่าต้องการจัดการปัญหานี้เรียบร้อยก่อนไม่ต้องห่วง

เพราะตัวเองเนี่ยบริสุทธิ์ใจสำหรับตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับคู่กรณีอีก
หากเขาไปพบแล้วยังจอดขวางอีกคือตัวเขาเองเขาคงไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ อืม
คือนานนานมาทีอะเอาง่ายๆ นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องคุยกับนิติด้วย

เข้าใจฟิลนะเหมือนกับว่าแบบเราอยู่ที่นี่อยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วเห็นว่าบ้านตรงข้ามอะ
แบบ ซื้อทิ้งไม่มีคนมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออ ไม่มีคน
ขอจอดหน่อยละกันที่จอดบ้านเรามันอาจจะไม่พอ
อย่างเงี้ยแต่ทีนี้สมมุติพอแบบคือมันก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของบ้าน
เนาะว่าเขาจะอยู่หรือว่าเขาจะไม่อยู่ ใช่มด ใช่มีปัญหาตลอด ใช่ป่ะ
แต่จริงจริงถ้าคุยกันดีดี แล้วบ้านมุมยิ่งมีปัญหานะเพราะบ้านหลังมุมเนี่ย
มีที่จอดหน้าบ้านหนึ่งแล้วมีที่จอดด้านข้างอีก ใช่ใช่
อีกสอง ประเทศไทยของเราเนี่ยเขาบอกบ้านหลังหนึ่งอะทุกวันเนี่ย
บ้านรถอย่างน้อยสองคัน อ่าใช่อย่างต่ำ ถูก จริงจริงค่ะ อืม
นะฮะ บางบ้านเนี่ยขนาดไปซื้อรถมือสองราคาไม่แพงนะ
มาจอดกักที่ไว้เพื่อจะได้เป็นที่จอดรถของบ้านตัวเอง
แล้วอย่างขนาดหมู่บ้านยังมีปัญหาเนี่ยคอนโดจะขนาดไหนวะ
คอนโดเขาจะมีหนึ่งห้อง หนึ่งคันหนึ่งห้องต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
คัน ถ้าสมมุติว่าอยากจะขอเพิ่มก็ต้องไปขอที่นิติ
แล้วเขาก็จะ เรื่องแล้วก็ล็อกใช่ไหมคะ
ว่าจะต้องจอดช่องไหนเท่านั้นแล้วคุณก็ต้องเสียค่าจอด
ค่าเสียจอดเพิ่มด้วยนะที่ไปขอใหม่เพิ่มนอกจากคันแรกเนี่ยฟรี
ครั้งที่สองจะเพิ่มตังค์ นอกจากต้องผ่อนรถเรียกต้องเสียค่าที่จอดแล้วด้วย
อ่า เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นคือถ้าคุณซื้อรถคุณต้องมีที่จอดก่อน ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ เป็นไฟล์บังคับ นะถึงซื้อได้ใช่ไฟบังคับ
แต่คนไทยแปลกคนไทยจะซื้อรถก่อนบ้าน เพราะเรารู้สึกว่าบ้านแพงกว่ารถ อ่าถูก
ใช่รถมันยังรู้สึกว่าเดินทางได้เอาเอาง่ายว่าถ้าไม่มีบ้าน
นอนในรถได้แต่ถ้าไม่มีรถมันขับบ้านไม่ได้ ใช่ ทั้งที่แบบว่าวันหนึ่ง
โอ้โหเรามีรถไฟฟ้าไฟฟ้ามันก็ยังไม่พอเนาะ
คือต้องยอมรับว่าบางทีแบบเส้นทางมันยังไม่ทั่วถึงจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยอาจจะแบบยังลำบากแต่เขาก็สร้างเพิ่มอยู่ไง
ก็หวังว่ามันจะทั่วถึง ใช่ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิ สดกว่าไทย